ปฏิกิริยาที่เกิดกับตลาดก็สะท้อนให้เห็นว่า
เพราะว่าไม่เคยมีประเทศไหนทำมาก่อน
ทุกอย่างเต็มไปด้วยคำถามครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อจากนี้
ตอนนี้ก็ผ่านมากว่า หนึ่ง สัปดาห์แล้วนะครับ

เลยทำให้มีการวิเคราะห์ถึงความเป็นไปได้
ของสถานการณ์ในรูปแบบต่างๆที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้ครับ
คาดการณ์ความน่าจะเป็นเอาไว้ ห้า แนวทาง

ด้านเศรษฐกิจการค้าการลงทุนต่อไป
แต่ประเด็นเกี่ยวกับผู้อพยพจะยังคงเดิม

ให้จัดการลงประชามติอีกครั้ง
นั่นก็คือมีเงื่อนไขบางอย่างเพิ่มเติม

รวมทั้งยังสามารถจำกัดผู้อพยพลงได้

เพื่อเข้าสู่กระบวนการตามขั้นตอนภายใน สอง ปี
ซึ่งแนวทางนี้จะยุติปัญหาเรื่องผู้อพยพในทันที
แนวทางที่สี่คือไม่ต้องการทำการค้าร่วมกันอีกต่อไป

ตามกระบวนการในสนทิสัญญาลิสบอน
อังกฤษก็จะสิ้นสภาพการเป็นสมาชิกไปโดยอัตโนมัติ
ซึ่งจะกระทบต่อเศรษฐกิจของอังกฤษอย่างมาก

โดยที่ไม่มีทั้งสก๊อตแลนด์ ไอแลนด์เหนือและเวลส์ออกไปด้วย
โดยเฉพาะสกอตแลนด์และไอร์แลนด์เหนือ
วิธีการที่ง่ายที่สุดคือการไม่ยอมรับการลงประชามติ
ซึ่งไม่มีผลทางกฎหมายอยู่แล้ว
โดยผู้นำคนใหม่อาจจะทำเหมือนว่าไม่เคยมีการลงประชามติมาก่อน
ทางเลือกที่สองคือการวีโต้โดยสก๊อตแลนด์
ต้องผ่านความเห็นชอบจากสภาสก๊อตแลนด์ไอแลนด์เหนือและเวลส์ด้วย
ดังนั้นหากสภาสก๊อตแลนด์ใช้สิทธิ์วีโต้
ผู้นำอังกฤษอาจจะนำจุดนี้มาเป็นข้ออ้างว่า
แม้อยากทำตามความต้องการของประชาชน
โดยที่สภาสกอตแลนด์ไม่เห็นชอบ
ทางเลือกที่สามก็คือการทำประชามติซ้ำอีกรอบ
แต่อาจจะต้องมีการเปลี่ยนคำถามในการลงประชามติใหม่ แต่ทางเลือกนี้ผู้นำของชาติในยุโร
อาจจะไม่เห็นด้วย เพราะกลายเป็นการให้อภิสิทธิ์กับประเทศที่ขู่ว่าจะออกจาก อี ยู และก็เป็นไปได้ที่ชาวสหราชอาณาจักรจะปฏิเสธการลงประชามติรอบสองด้วยเช่นกัน
คือแนวทางปฏิบัติยังคงเหมือนเดิมทั้งด้านการค้าเสรี
และการเปิดพรมแดนระหว่างกัน
และไม่สามารถจำกัดจำนวนผู้อพยพได้
นอกจากนี้ท่าทีของชาติยุโรปก็คงไม่ใจดีกับอังกฤษ
ที่เลือกจะออกจากสหภาพยุโรปไปเอง
แม้ว่ายุโรปยังคงต้องง้อตลาดแรงงานในอังกฤษก็ตาม
ส่วนคำถามที่ว่าจะเป็นไปได้แค่ไหนที่สหราชอาณาจักรจะมีการจัดการลงประชามติรอบสอง
หลังมีการเคลื่อนไหวลงชื่อทางออนไลน์แล้วกว่า สาม ล้านห้าแสนคน
ก็คือการพ่วงคำถามประชามติไปพร้อมๆกับการเลือกตั้งทั่วไปที่อาจจะเกิดขึ้นอีกไม่นานนี้
เพราะคงเป็นไปได้ยากที่จะจัดการลงประชามติอีกรอบขึ้นมา
และแม้จะมีการลงประชามติซ้ำจริงก็ไม่ได้รับประกันว่า
เพราะผลการลงประชามติเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้น
ส่วนตอนจบจะเป็นอย่างไร เป็นสิ่งที่ชาวสหราชอาณาจักรต้องช่วยกันเขียนบทสรุปต่อไป
จุธารัตน์เอี่ยมอำพันธ์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน